เรอิ

สัญญงสัญญากันเอาไว้เรามีสิ่งที่อยากจะนำเสนอให้กับผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะเรานำคุณลุงคนเก่งนักประดิษฐ์วัยหกสิบหกปีท่านหนึ่ง
ประดิษฐ์คิดค้นการทำซอไม้ไผ่หนึ่งเดียวในโลกขึ้นมา

เพราะว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากตอนนี้ตื่นตาตื่นใจมากเลย
ครับเอาล่ะไปเจอกับคุณลุงกันเลยดีกว่า
คุณลุงทวีจันแจ้งพร้อมแล้วบันเลงเลยครับ

คุณลุงทวี คุณลุงทวีจันแจ้งนะคะ เป็นผู้ที่คิดค้นประดิษฐ์ซอไม้ไผ่ขึ้นมาเหรอคะคุณลุง ครับ
คุณลุงคิดเอง คิดมาจากอะไรได้ไอเดียมาจากอะไร ครับ
ไอเดียนี้ก็จากจากซอซอซอซอด้วงซออู้ ซอด้วงธรรมดา
ปกติเขาสีแบบนี้ เป็นแนวตั้ง
แต่ว่าซอไม้ไผ่ของคุณลุงทวีเนี่ยเป็นแนวนอนนะคะ แนวนอน

ผมว่าน่าจะได้ไอเดียมาจากเลื่อย อย่างนี้ใช่ไหม

ไอเดียจริงก็จากตะเข้แหละที่ญี่ปุ่น

เข้ญี่ปุ่นตะเข้ไทยคล้ายกัน
ก็เลยนำมาจากเข้ญี่ปุ่นประเทศไทย
แล้วก็ซอมาผสมผสานกัน
จนออกมาเป็นซอไม้ไผ่แบบนี้เหรอคะ
โอ้โหแล้วซอไม้ไผ่ของคุณลุงครับ

มันมีเหมือนจะมีเป็นแบบว่าคล้ายอะไรฮะ

กดได้ไหมคะ ลักษณะการกดจะเหมือนอิเล็กโทน
แต่ว่าเสียงไม่ใช่

ก็คือจะเป็นคล้ายกับดนตรีไทยกับดนตรีสากล

ทำไมคุณลุงถึงคิดอยากจะทำขึ้นมาค่ะ

ก็เกี่ยวกับซอบ้างจะเข้บ้างซึงพินอะไรทั้งนั้น

แล้วทราบมาว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเพราะว่า

จดสิทธิบัตรแล้วเหรอคะ ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วใครจะมาเรียนแบบไม่ได้นะ

ต้องขออนุญาตหน่อย ขออนุญาตกันได้

ไปออกงงออกงานเยอะแยะมากมาย
ไปบ่อยครับวันวันนี้ก็คางานอยู่เนี่ยขึ้น
เอาเหรอนี่เราดึงตัวมาเลยนะเป็นคิวทองนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ

คุณลุงค่ะถามนิดนึงการทำซอไม้ไผ่แบบนี้
ใช้วัสดุอะไรในการทำ?

จริงนะไม้ได้ไม้ทุกอย่างแต่ว่าผมเน้นที่ไม้ไผ่
ไม้ไผ่เป็นหลักก็คือ คือหาง่าย
หาง่ายแล้วมันแข็งแรงเหรอคะ แข็งแรงแข็งแรง
ไม้ไผ่หาง่าย สวยด้วยสวยด้วยครับแข็งแรง
สวยด้วยใช้เวลาทำนานขนาดไหน
ก็ถ้าหากว่าเป็นลักษณะนี้ก็ประมาณสองเดือนเนี่ย

กว่าจะเสร็จนะค่อยๆค่อยๆทำไปทีเล็กทีน้อย

แล้วตอนนี้มีชิ้นนี้อยู่ชิ้นเดียวหรือเปล่า

แต่แบบของเราเนี่ยมันเป็นแบบเดียวที่เราทำได้คนเดียวในโลกด้วย
เป็นลักษณะแบบนี้ซอมไม้ไผ่แบบนี้
เพราะใช้เวลาคิดมานานมากนาน

ใช้ประสบการณ์ความรู้เรื่องของดนตรี

ก็คิดด้วยทำไปอะไรไป
โอ้โหคุณลุงสุดยอดมากเลย
พอมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราภูมิใจไหม?

เคยไปโชว์ที่ไหนแล้วมันมีความแบบภาคภูมิใจมากคุณลุง

ที่ฉลองรุงแล้วที่เมื่อที่ผ่านมาเนี่ย

คือทุกครั้งที่คุณลุงเล่น งานฉลองกรุงเทพนะครับ สองสองร้อยสามสิบหกปี วัฒนธรรมนะฮะ ครับ ค่ะ แล้วเพลงที่เราไปเล่นส่วนใหญ่
เป็นเพลงอะไร เป็นแนวไหน ก็จะเป็นแนว เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นไทยเดิม แล้วก็ลูกทุ่งเลย เพลงไทยเดิม ค่ะเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพลงขอให้รวย ขอให้รวยเนี่ยผมก็ต้องมาแกะเพราะว่า

ก็ไม่ได้ไม่เคยมาเล่น นี่พิเศษสำหรับราย

ข่าวสุดสัปดาห์เลยใช่ไหมสำหรับเพลงขอให้รวยขอให้รวย สุดยอดเลยคุณลุงงั้นถามเป็นข้อมูล

มควีโดยความแค่ว่าเราเราคิดบัตรลักษณะนี้เนี้ยที่ทำมานี้ผมไม่ได้เรียนแบบใครครับก็เป็นคนต้นคิดต้นแบบเลยนะฮะก็คิดต้นแบบไปจดที่ไหนทำยังไงขั้นตอนอ๋อขั้นตอนก็ไปทำที่พระณิจังหวัดอ๋อไปขอจดศิษย์บาทแล้วเขา
และตอนนี้ก็เรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้ มีสอนไหมคะคุณลุง ร้อยแล้ว ครับก็เริ่มเริ่มสอนเมื่อสักเข้าปีที่แล้วผมก็ไปสอนให้เขาเรียก อะไรวิทยากรภายนอกนะไปสอนอ๋อมัน มันยาก ไหมการเล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้วิทยากรภายนอก

ผมผมทำนี่ผมต้องการให้จากยากนี่เป็นง่าย
แต่ว่าดูท่าทางแล้วมันก็น่าจะยากอยู่นะลุง

เดี๋ยวลองให้น้องใบตองเขาสีดู
เพราะว่านอกจากจะสีแล้วยังต้องมือ
อย่างนี้ลักษณะนี้นะโทษ ครับ อย่างเงี้ย
โดเล มีฟาซอน เออ แบบนี้นี่เอง โอ้นี่ ครับ ครับเนี่ย เนี่ยครับ

เสียงเดียวกัน เหมือนไวโอลิน เงียบนิ่ม

นิ้วเดียวจะมีสามเสียงเพราะว่า

เอางี้ลุงทวีอยากจะเล่นให้ได้แบบลุงทวีเนี่ยถามหน่อย

ประมาณผลเอาว่าอันนี้ควรจะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นคนอย่างนี้ได้เสียง
แบบไหนแล้วแต่นี่ก็ตามตัวโน้ตเลยครับ

เป็นรายได้ให้กับคุณลุงยังไงบ้าง

เริ่มต้นคือทำขายหรือว่าทำอะไรคะ

งานบวชนี่ส่วนใหญ่ผมงานบวชนี่ผมจะไม่รับเป็นการแห่

อายุสูงแล้วก็ไม่อยากจะไปแห่กันเด็กนะ
แต่ถ้าเล่น บรรเลงเป็นในบ้านอยู่กับที่ได้ แต่ เล่นอยู่กับที่ได้ใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะงานงานบุญงานอะไรอย่างนี้นะดีมาก

คุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วสนใจอยากจะติดต่อ

หมายเลขโทรศัพท์มีไหมฮะ ช่วยบอกหน่อยนะ มีครับ
อ่านี่ ครับ หกสองศูนย์
สี่เก้าห้าสอง ครับ เนี่ยตามหมายเลขโทรศัพท์นี้เลย
คุณลุงทวีลุงทวีโทรไปเลยลุงทวี
อยากจะเรียนกับลุงทวีได้ไหมได้
อยากจะจ้างได้ไหมฟรีได้ไหม

เอาล่ะช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ

เรื่องราวของของกินนะพลาดกันไม่ได้